ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องราวบนท้องถนน
ให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้
ซึ่งมาติดไฟแดงอยู่เนี่ยไปโดนตัวไหนมา
ดีดขนาดนั้นเก็บทรงไม่อยู่เลยนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูภาพกันนะครับ

มือพวดออกไปมือ ดีดีดี อืมอืมอืม

มันเป็นยังไงวะเนี่ย เมาจ้า กูไม่กล้าขึ้นหรอกคันเนี้ยกูเดินดีกว่า อ๋อ เนี่ย ฮันน่า

จริงก็เหมือนคนที่ถ่ายไว้แล้วบอกอาการมันเป็นยังไงวะเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่คนนี้เขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ไง
และจะมีผู้โดยสารคนไหนกล้าขึ้นหรือเปล่า
นั่นน่ะสิดูแบบยกล้ออยู่ตลอดเวลานะคะ
ยกล้อเดินหน้าถอยหลังโยกไปโยกมาแบบนี้
จะบิดเครื่องเร่งเครื่องสายหัวพยักพะเยิดแบบนี้คุณ

คนที่เขาไปจอดติดไฟแดงอยู่ใกล้
ก็เลยต้องควักโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปนี้ไว้นะ
แล้วก็นำมาโพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นประกอบบอกว่า
ณสี่แยกท่าสะอ้านเก็บทรงไม่ค่อยอยู่
ฮ่าฮ่านะฮะก็เขียนโพสต์ไว้นะครับ
จากนั้นก็มีชาวเน็ตนำคลิปนี้ไปใส่เพลง
เก็บทรงไม่อยู่มีไหมมีเพลงนี้ไหม

อาการดีดอาการโดนของพี่วินคนนี้

เพลงนี้นะเก็บทรงไม่อยู่เนี่ยนะครับ
หรือว่าพี่เขาใส่หูฟังไหมคุณ
หูฟังฟังเพลงอยู่หรือเปล่า
เพลงมันโดนใจในขณะที่ฟังอยู่แล้วมาติดไฟแดงแบบนี้

ก็คุณเคยได้ยินใช่ไหมล่ะดีใจจนลิงโลดนี่ไง
เหรอ แต่ที่แน่หลายคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า

คงไม่กล้านั่งซ้อนท้ายพี่วินคันนี้แน่ๆนะฮะ
ส่วนสาเหตุเป็นอะไรเราก็ยังไม่ทราบนะ
เพราะว่าคนถ่ายคลิปเขาถ่ายมาแบบนี้
แต่ว่าหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ไป เล่นยาอะไรมาหรือเปล่า